พาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่แหละ
เพราะว่าเป็นรถค่ะซึ่งเป็นรถตู้พาแรงงานต่างด้าว
เขาจะมาจากกรุงเทพ คือมาจากกรุงเทพเนี่ยนะคะจากกรุงเทพจะมุ่งหน้า ครับ
พาไปส่งในช่วงเทศกาลที่มันกำลังจะเป็นสงกรานหยุดยาว
ปรากฏว่าเหมือนกับน่าจะหลับในรถก็เลยเสียหลักค่ะ
แล้วก็กระเด็นคือไปชนท้ายรถเก็บขยะ
จนรถเก็บขยะเองก็กระเด็นมีคนบาดเจ็บแล้วก็ติดคาอยู่ซากรถ
แล้วเสียงร้องเนี่ยระงมเลยนะคะ
คุณผู้ชมเห็นพนักงานอยู่ตรงนั้นไหมคะ
จะเป็นพนักงานเก็บขยะคือจริงจริงอะ
เขาจอดเปิดไฟกระพริบอยู่นี่แหละค่ะ
คือเขาลงมาเสร็จเขาเอาถังขึ้นไปไปเทขยะ
จังหวะกำลังปฏิบัติหน้าที่นั่นแหละค่ะซึ่งเป็นพนักงานของเทศบาล
แล้วอยู่ดีๆรถค่ะซึ่งเป็นรถตู้อย่างที่ขวัญบอกตรงพุ่งมา
คุณคิดดูภาพว่ามันจะต้องเร็วแรงขนาดไหนเพราะทำให้รถขยะคันนี้สามารถเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้เลย
กล้องวงจรปิดก็จับนาทีตอนเกิดเหตุเอาไว้ได้นะคะ
อันนี้เป็นรถเก็บขยะของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ
เหตุการณ์นี้อย่างที่ขวัญบอกว่ามีคนเจ็บหลายคนเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวกัมพูชามากับรถตู้นี่แหละค่ะ
นอนร้องระงมกันเลยนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
ส่วนอีกคนเนี่ยเจ็บบริเวณหน้าอกเจ้าที่กู้ชีพเนี่ยพยายามปฐมพยาบาล
แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรลองไปดูตอนที่พยายามเข้าไปให้การช่วยเหลือนะคะ
ตอนที่เรานั่งมาเรานั่งส่วนไหนของรถ ตรงหน้าเลย
โอเคใจเย็นแป๊บนึง
เลยของวันนี้นี่เองที่ถนนสุขประยูนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
สภาพของรถตู้เนี่ยนะคะสีม่วงเป็นของบริษัททัวร์แห่งหนึ่งค่ะ
ด้านหน้าของรถคุณผู้ชมดูภาพ นี่ค่ะนี่คือรถตู้แทบไม่เหลือเลยอะ คือยับยุยี่เข้าไปแบบเละเลยนะคะแล้ว ครับ ฮะ
รถบรรทุกหกล้อสีส้มอย่างที่ขวัญบอกว่าเป็นรถขยะของเทศบาล
ด้านหลังก็ถูกชนด้านหลังไงก็เลยพังเสียหาย
คนขับรถขยะนะคะชื่อว่านายสมพิษอายุหกสิบปี

เจ้าหน้าที่เองกำลังเก็บขยะอยู่ตรงบริเวณไหลทาง

รถตู้ก็พุ่งเข้ามาชนเต็มแรงค่ะ
แล้วทำให้รถขยะกระเด็นแล้วก็ไปกระแทกเข้ากับต้นไม้
เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่ท้ายรถพอดีก็เลยได้รับบาดเจ็บสองคน
โชเฟอร์รถตู้ชื่อนายเอกชัยบอกแบบนี้
รับผู้โดยสารชาวกัมพูชามากว่าสิบคนจากจังหวัดปฐุมธานี
จะไปส่งที่ด่านพรมแทนจังหวัดสะแก้ว
มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วเขายอมรับเลยว่าเขาวูบ หลับในของเรามาไงเนี่ย
เพราะอาการเหนื่อยสุดท้ายก็เลยเกิดอุบัติเหตุอย่างที่เห็น
แรงงานต่างด้าวเนี่ยก็มีที่บาดเจ็บก็จริงนะคะ

แล้วก็มีบริษัทรถทัวร์มาสับเปลี่ยนรถคันใหม่
เพื่อรับเหล่าบรรดาแรงงานเนี่ยกลับภูมิลำเนาต่อไปค่ะ
ต้องระมัดระวังนะครับคนจะเริ่มเดินทาง